มีคุณป้าท่านหนึ่งคุณป้าวัยหกสิบห้าครับ
เสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนไปได้แค่สองวัน
ลูกติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่าผ่านโรคร้ายมาเยอะไม่เคยเป็นไร
ฉีดวัคซีนสองวันตาย

วัดละหารตำบลสโนลอยอำเภอบางบัวทองนนทบุรี
เป็นศพของคุณสิริพักษ์พุทธิกรเรืองหิรัญอายุหกสิบห้าปี
งานศพก็จะมีลูกญาติอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
ลูกสาวคนหนึ่งเขามีลูกสาวสองคนลูกสาวคนเล็ก
คุณนิทธพรอายุสามสิบแปดปีบอกไปฉีดวันแรกนะ

ห้ากรกฎาคมไปฉีดแอสตราเซเนกา

จากวันที่ห้าพอวันที่หกเออเริ่มแปลก

มีอาการเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเอาไม่เป็นไรฮะ
พอวันที่เจ็ดเนี่ยไปไปมาตอนเช้าก็แล้ว
ตะโกนเรียกกันแล้วคุณแม่ไม่ลงมาทานข้าว
ลูกสาวขึ้นไปตามตกลงเอ้าคุณแม่ไม่หายใจแล้วฮะ

ลูกสาวเลยบอกนี่สาเหตุมันต้องใช่แน่
แต่คุณหมอมีการระบุสาเหตุการเสียชีวิต
เกิดจากปอดอักเสบลูกสาวบอกไม่ใช่นะ
คือคุณแม่เนี่ยผ่านโรคร้ายมาเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดเต้านมสองรอบ
เบาหวานความดันมีหมดครบทุกอย่าง

แต่หลังจากฉีดวัคซีนไปได้แค่สองวัน

แล้วจากนั้นพอวันที่สองก็เสียชีวิตทันที

แต่ว่าอีกสองเดือนก็จะไปร้องเรียน
อีกสองเดือนจึงจะทราบผลว่าการเสียชีวิตครั้งนี้
เกิดจากเรื่องอะไรกันแน่เดี๋ยวฟังจากลูกสาวฮะ
ถ้าเราไม่พาแม่ไปฉีดยาเราก็คงไม่เสียแม่ไป

แม่เป็นคนที่ไม่เคย

สี่เข็มยังไม่ยังไม่แพ้เลย

ยื่นเรื่องที่โรงพยาบาล ไปแจ้งว่าคุณแม่มาฉีดวัคซีนไปแล้วก็เสียชีวิต เพราะว่า เรามั่นใจว่าเป็นเพราะวัคซีน

แล้วก็มั่นใจว่าจะเกิดจากการฉีดวัคซีนนั่นแหละ
เพราะฉีดสองวันเสียชีวิตทันทีนะฮะ
มาดูตัวเลขการฉีดวัคซีนของตัวเลขของวันที่ สิบ

ถ้าเป็นสุดสัปดาห์เนี่ยคนมันจะน้อย

ฉีดไปรวมแล้วเนี่ย เก้าหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบสี่ โดสฮะ
ส่วนตัวเลขสะสม สิบสองล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด โดส

เป็นเข็มสองสักสามล้านสองนะครับ

ถ้าหากนับถอยหลังร้อยล้านโดสตามที่ลุงตู่ตั้งเป้า
เหลืออีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามวัน
เท่านั้นเองส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านครับ